ลีกก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็กำลังเข้มข้นมากๆนะครับ
เกมนี้แบงคอกขึ้นนำก่อนนะครับนาทียี่สิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ครับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วก็เอเวอร์ตันหม่งกดพื้นเข้าไปนะครับ
ต่อศูนย์ขึ้นมาอยู่อันดับสามมีสี่สิบสามแต้มจากยี่สิบห้านัดนะครับ
ทีมอันดับสิบสี่ที่ต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีจากการตกชั้นในปีนี้นะครับ
พบกับเมืองทองยูเนเต็ดทีมอันดับห้านะครับ
ประตูแรกในเกมนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองนะครับ
บุญทวีเทพวงศ์เปิดบอลไปหน้าปากประตูนะครับ
แล้วเป็นจองฮันชอนสกัดผิดเหลี่ยมนะครับตรงนี้
เข้าประตูตัวเองไปทำให้เมืองทองขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ครึ่งหลังสุพรรณบุรีมาตามตีเสมอได้นะครับนาทีที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ
จากนั้นไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมสุพรรณบุรีเสมอกับเมืองทองหนึ่งต่อหนึ่ง
เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คะแนนจาก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นัดนะครับ
ส่วนเมืองทองมี สามสิบเก้า คะแนนจาก ยี่สิบห้า เกมนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ยังมีอีกสองคู่ด้วยนะครับ
ชนะราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
โปรลิศเทโรเอฟซีเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนเกมไทยลีกวันนี้นะครับมีเกมที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ศึกบิ๊กแมชเป็นทางบุรีรัมยูเนเต็ดจ่าฝูงนะครับ
จะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดอันดับสองแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
บุรีรำนั้นเพิ่งเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ

ความพร้อมเกมนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตเพียงแค่
สุปโชคสารชาติแล้วก็อายุมาซิก้านะครับ
นั้นก็ยังอยู่กันครบนะครับ

แต่ก็จะได้สหรัฐอยู่เย็นพ้นโทษแบนกลับมาก็
ที่เหลือกันยังอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะครับ
สถิติที่น่าสนใจทั้งคู่เคยพบกันมาแล้ว

บุรีรำชนะสิบสี่ครั้งยิงได้สามสิบสี่ประตู

พบกับหนองบัวพิชยะสองคู่นี้แข่งขันเวลาหกโมงเย็นนะครับ